คุณผู้ชมครับงานมหากรรมยานยนต์ครั้งที่๓๐

ทำให้มีประชาชนไปชมงานเพิ่มขึ้น
และมียอดจองเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ประมาณกว่า ห้าร้อย คันครับ

ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง คัน
รวมทั้งหมดภายในงานอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบห้า คัน
เป้าหมายรวมทั้งหมด ห้าหมื่น คันตลอดการจัดงานนะครับ
ส่วนยอดการจองรถจักรยานยนต์รวม เจ็ด วันอยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม คัน
ก็ใกล้ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ตลอดงานที่ สามพัน คันครับ
อุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยออกมาประเมินนะครับว่า
และช่วยให้ยอดขายรถยนต์ในประเทศปีนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น คันถึง เจ็ดแสนแปดหมื่น คัน

แต่ว่าหลังจากนี้เราต้องมองโฟกัสกันต่อไป
เขาบอกว่ากำลังซื้อรถยนต์จะชะลอตัวไปถึงครึ่งหลังของปีหน้า

ถ้าเกิดว่ารัฐบาลสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นไปตามเป้าหมายนั่นเองครับ